การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับจากโรงเรียนต้นทางก็คือโรงเรียนวังไกลกังวลประจวบคีรีขันธ์ก่อนที่จะกระจายไปยังโรงเรียนปลายทางทั่วประเทศนะครับมีขั้นตอนอย่างไรติดตามได้พร้อมกันจากสารคดีในหลวงชุดห้องเรียนจากฟากฟ้าเสนอตอน ห้องเรียนจอตู้ครับ
บรรยากาศการเรียนการสอนผ่านระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในวิชาภาษาอังกฤษ
หนึ่งในวิชาภาคบังคับขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดบางใหญ่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี
ไม่เพียงแค่ให้ความรู้แก่นักเรียน แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเสมอภาคทางการศึกษา และมีคุณภาพเท่าเทียมกันตามศักยภาพ
โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบทที่มีครูไม่ครบชั้นเรียนและครูจบการศึกษาไม่ครบวิชาที่สอน
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจึงเป็นส่วนเติมเต็มที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
เกิดผลสำฤทธิ์นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขและมีคุณภาพ
คุณครูจะต้องเตรียมทั้งสื่ออุปกรณ์ที่สอดคล้องกับบทเรียนที่คุณครูต้นทางที่จะ สอนในแต่ละคาบวิชานะครับ
คุณครูจะต้องเตรียม สื่ออุปกรณ์เหล่านี้ให้พร้อมเพื่อ จะทำให้เด็กได้ทำกิจกรรมพร้อมๆกับครูต้นทางไปในพร้อมกันเลยครับ
ด้วยระบบสื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน ทำให้นักเรียนมีความเพลิดเพลินและสนุกสนานกับการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูและนักเรียนต้นทางในจอตู้
นั่นคือหลักการจัดการเรียนรู้ที่ต้องการสร้างกิจกรรมเพื่อกระตุ้นและพัฒนาสมองไปพร้อมๆกับการเรียน
จนปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบ แหล่งศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของครู และนักเรียนปลายทางสำหรับภูมิภาคอื่น ๆ ทั่วประเทศ
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนี้ สร้างความเท่าเทียมทั่วถึง และก็พัฒนาคุณภาพให้กับ นักเรียนและก็พวกเราชาวการศึกษาได้อย่างดียิ่ง
เราก็ต้องสืบสานพระราชแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านให้ยั่งยืนและก็จริงจังตลอดไปครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีวัตถุประสงค์ออกอากาศรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาในสองลักษณะคือ
การศึกษาในระบบโรงเรียน เป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาในระบบโรงเรียน
เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนในรายวิชาที่ขาดแคลนครูผู้สอน
ซึ่งโรงเรียนต้องมีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
เพื่อรับชมรายการโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมตามตารางเวลาที่ออกอากาศ
การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ และทักษะที่เป็นประโยชน์
ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จึงพระราชทานแนวพระราชดำริว่า
การที่นักเรียนจะเข้าถึงโอกาสทางการศึกษานั้น
ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เราก็ใช้เทคโนโลยีนี่แหละเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ถ่ายทอดการเรียนการสอนจากห้องเรียนของเราไปยังโรงเรียนเครือข่าย ทั่วประเทศ
โดยที่พระองค์ท่านพระราชทานอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม
ไม่ว่าจะเป็นทีวีเป็น คอมพิวเตอร์เป็นโทรศัพท์
อะไรก็ตามที่เป็นระบบทางไกลผ่านดาวเทียมให้
ให้โรงเรียนปลายทางก่อนเพราะว่าเขาอยู่ในฐานะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
การศึกษาไทยมีความเหลื่อมล้ำอันมีสาเหตุมาจากการขาดแคลนครู
จะเป็นเครื่องบรรทอนความเจริญทางจิตใจและการพัฒนาของทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต
ซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติ
ทรงเห็นว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ
จึงทรงพระราชทานพระบรมราโชบาย

สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
รับโทรทัศน์จำนวนสองเครื่อง ระหว่างครูต้นทางสอนจะมีทีวีมอนิเตอร์สำหรับครูที่ท้ายห้องเรียน
ภาพบรรยากาศการเรียนการสอนจากห้องเรียนต้นทาง
จะมีเจ้าหน้าที่สองคนคอยทำหน้าที่บันทึกภาพ
ซึ่งภาพทั้งหมดจะถูกส่งไปยังเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
ในเวลาเดียวกันโรงเรียนปลายทางต้องมีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
เพื่อสามารถเปิดรับสัญญาณได้ตามความต้องการของระดับชั้นที่เปิดสอน
ถือได้ว่าการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม
เป็นระบบการเรียนการสอนแบบซิงโครนัส
คือระหว่างผู้เรียนและผู้สอนอยู่ในเวลาเดียวกัน
และเป็นแบบเรียลไทม์คือเน้นผู้สอนเป็นศูนย์กลาง
ทั้งนี้ในแต่ละเทอมมูลนิธิจะจัดส่งคู่มือการเรียนการสอนพระราชทาน
ไปยังโรงเรียนปลายทางเพื่อเตรียมบทเรียนล่วงหน้า
ทำให้ครูนักเรียนปลายทางมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนไปพร้อมๆกับโรงเรียนต้นทาง
ทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงความรู้
มีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมความเท่าเทียมตรงนี้
เพื่ออะไรล่ะเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มันเรื้อรังอยู่
อาวุธที่สำคัญคือจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณของครู ตรงนี้ตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนวังไกลกังวลที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ถ้าถามว่า จะสืบสานพระราชปณิธานต่อไปไหม
แน่นอนด้วยชีวิต ด้วยชีวิต จะทำต่อไป เท่าที่ จะหมดลมหายใจ
ทั้งนี้ดำเนินการติดตั้งสถานีรับสัญญาณในโรงเรียนมัธยมศึกษา
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวนไม่ต่ำกว่าร้อยโรงเรียน
และขยายสถานีรับในส่วนของโรงเรียนสังกัดกรมสามัญศึกษาปีละ แปดร้อย แห่ง
จนครบ สองพันห้าร้อย โรงเรียนในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ปัจจุบันมีโรงเรียนปลายทางในสังกัดสพ
รับสัญญาณทั้งสิ้นกว่า สามหมื่นห้าพัน
สองร้อยสิบห้า แห่งทั่วประเทศ